ยังอยู่ในวัดแต่บางทีก็ไม่อยู่ในวัด

ใช่ค่ะคือในช่วงกลางวันนี้นะคะ

มีกิจนิมนต์ก็ออกไปตามปกติ

จะขับรถกลับมานอนที่บ้าน
ชาวบ้านเขาเห็นบอกเห็นแบบนี้ทุกคืนเลย

ใช่ค่ะก็เลยตกใจอยากจะให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบหน่อยนะคะ

พลเมืองดีบอกว่ามีพระสงฆ์หนึ่งรูป
ไม่ยอมไปจำวัดคำว่าจำวัดนี่ก็คือการนอน
อยู่ที่วัดพอถึงเวลาช่วงเย็น
ก็จะเห็นขับรถเก๋งส่วนตัวกลับมาอยู่ที่วัด
ขออภัยนะคะกลับมานอนที่บ้านกลับมาอยู่ที่บ้าน
บ้านนี้อยู่ชุมชนวังบูรพาตำบลในเมืองอำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชศรีมา
ชาวบ้านบอกเห็นมานอนที่บ้านแทบทุกวันเลย
ชั้นเดียวด้านหลังบ้านใช้ผ้าปิดบังอย่างมิดชิดนะคะ

เจ้าหน้าที่ไปพบพระสงฆ์นอนอยู่บนเตียง
ทราบชื่อคือพระดำอนาโลอายุหกสิบแปดปีแล้วค่ะ

บวชมาสิบกว่าพันศาแล้วโยม

ก่อนหน้านี้ไปจำพรรษาอยู่หลายวัดแล้ว

ล่าสุดมาอยู่เป็นพระลูกวัดบ้านตูมหวาน
ตำบลตลาดไซอำเภอชุมพวง

ก่อนที่จะไปบวชมีภรรยาแล้วก็มีบุตรอยู่แล้วนะคะ
พระดำเล่าให้ฟังต่อไปบอกว่า

อยากจะมานอนอยู่ที่บ้านกับพันรยา

พบพระนอนอยู่รูปเดียว

จึงให้ไปจำวัดอยู่ที่วัด

ซึ่งย้ายเข้ามาใกล้บ้านอีกสักนิดนึง

ถ้ายังมีชาวบ้านแจ้งว่ากลับมานอนที่วัดอีก
ทีนี้ต้องพบเจ้าคณะอำเภอ

แต่ถามว่าพระนอนที่บ้านของคาราวาสได้ไหม

จริงถ้าพระไปนอนที่บ้านได้

ต้องดูบรรยัติพระวินัยในส่วนอื่น

อย่างเช่นในกรณีที่นอนในบ้านนั้น
พระนอนร่วมกับอนุปสัมบัน

มีสตรีอยู่ด้วยหรือไม่
เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับ
ดังนั้นถ้าการบวชแล้วกลับมานอนที่บ้านเป็นประจำ
จึงอาจจะเป็นเรื่องไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ